ดูเรื่องของอุบัติเหตุเตือนใจเตือนภัยกันหน่อยนะคะ
นี่เขาจะบอกว่าเอาง่ายค่ะว่าภาษาป่าคือมักง่ายรถเก๋งค่ะ
กลับรถกลางถนนแล้วเส้นตรงกลางเนี่ยเป็นเส้นเหลืองทึบด้วย
ผิดไหมผิดสิผิดเต็มค่ะ
ประเด็นอยู่ตรงที่มอเตอร์ไซค์เข้ามาทางตรงเขาชนเขาอย่างจัง

นี่แหละค่ะคุณผู้ชมกล้องวงจรปิดเดี๋ยวนี้ชัดมาก
เห็นไหมโอ้โหกระเด็นมาแบบนี้อีกมุมหนึ่งนะ
โอ้โห มันใช่จุดกลับรถไหมล่ะ
รถคันนี้เขามีกระจกข้างไหมคะ เออนั่นสิ
มีเนอะ แต่ไม่มองอะนะ
นั่นสินี่กลายเป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนะคะ
คุณผู้ชมรถเก๋งสีดำเนี่ยคนขับก็คือ
นางพรมพัดศรเครือเทพอายุห้าสิบปีค่ะ
ส่วนคนขี่มอเตอร์ไซค์ผู้ชายอายุยี่สิบสองปี
นายธนพลแสงสวรรค์ก็ได้รับบาดเจ็บนะคะ
เลือดออกที่บริเวณข้อเท้าแผลถลอกตามร่างกาย
เจ้าหน้าที่กู้ภัยตอนที่ไปถึงรีบเลยประถมพยาบาลเบื้องต้นก่อน
แล้วก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลบางปะกงนะคะ
ทีนี้เบื้องต้นตำรวจบอกว่ายังไม่ได้มีการแจ้งข้อกล่าวหาฝ่ายใด
เดี๋ยวรอให้ผู้บาดเจ็บไปรักษาตัวให้ดีก่อนนะคะ
แล้วก็มีการจะเรียกสอบปากคำต่อไปแต่เดาไม่ยากอะ
คุณดูสภาพนะ กล้องมันชัดอะค่ะคุณพรมพัฒน์ศร กล้องมันชัดอะ
คนขับรถเก๋งน่าจะเป็นฝ่ายผิดนะ
เนื่องจากว่าจุดที่กลับรถเราก็เห็นแหละว่ามันตรงกลางเนี่ย

ทึบเนี่ยแล้วยิ่งกลับรถกลางถนนแบบนี้ไม่ได้นะทำไม่ได้นะคะ
ดูไว้ก็ดูไว้เป็นอุทาหรณ์ด้วยนะคะอุบัติเหตุที่ให้ดูเนี่ย
บางคนก็บอกว่านำเสนอแต่ข่าวอุบัติเหตุ

จะได้เป็นอุทาหรณ์ เวลาจะกลับรถก็ไปไปอีกสักนิดนึง ใช่

ง่ายคุณก็ต้องชะลอเปิดไฟเลี้ยวก่อน
ให้คันหลังเขารู้ว่าคุณจะเลี้ยวอะไรแบบนั้นง่ายเลยนะครับ